คุณผู้ชมครับเรื่องของหวยสามสิบล้าน
เรื่องของคลิปเสียงเก่าต่างนานาเนี่ยนะ

ถามความรู้สึกของทางเจ๊บ้าบิน

นี่รวมถึงคลิปที่มันออกมาเมื่อวันศุกร์ด้วยนะ

ที่ทางคุณจอมขวัญเขาก็มาเปิดให้ฟัง
คลิปนี้มันเป็นคลิปเสียงผู้ชายคนหนึ่ง
คือก็ต้องยอมรับว่าเสียงมันก็มีส่วนคล้าย

แล้วก็พูดถึงเรื่องของการไม่ซื้อลอตเตอรี่ไง

ทนายฝั่งครูปีชาก็บอกว่าอ๋อไม่รู้

เสียงผมไม่ได้รู้สึกว่าคล้ายกับครูปรีชา

อกจากนั้นคุณผู้ชมเราก็ต้องไปถามแม่ค้าไง

ไม่รู้ถ้าใครปล่อยออกมาบ้างไม่รู้นะ
นายสุชพงศ์บุญเสริมนะครับซึ่งเป็นทนายความของเจ๊บ้าบิน ค่ะ
ในพยานคดีหวย สามสิบ ล้านนะครับกรณีมีคลิปเสียงล่าสุดเนี่ยมันปล่อยออกมานะฮะ
นายสุชพงศ์ทนายความเจ๊ก็บอกว่ายังไม่ได้ฟังคลิปเสียงนี้
ไม่ขอตอบว่าเป็นเสียงใครและคงไม่คิดจะฟัง
เพราะหน้าที่ของตัวเขาเองคือเป็นทนายความให้เจ๊บ้าบิน
ในคลิปเสียงก็ไม่เกี่ยวกับเจ๊บ้าบิน
อีกอย่างนะครับคลิปเสียงหรือคลิปใดก็ไม่ได้ยืน
ไม่ได้ยื่นเป็นหลักฐานในคดีที่ครูปรีชา

ซึ่งสารจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ระหว่างไต่สวนมูลฟ้องอยู่ขณะนี้นะครับ

อาจจะสร้างความสับสนให้ประชาชนในสังคม

ผมติดตามไปมาก็สับสนแล้วไม่รู้คลิปอะไรเป็นคลิปอะไรมาบ้างนะฮะ

เป็นการก้าวล่วงอำนาจการพิจารณาคดีของศาล
พร้อมกับเตือนสื่ออย่าตกเป็นเครื่องมือของคนที่ปล่อยคลิปนะครับ

ก็ไม่เคยเห็นว่าโจทย์เขาอ้างคลิปอะไร
ดังนั้นเนี่ยคลิปมันจึงไม่ได้อยู่ในชั้นไต่สวนอันนี้หรอก
ถ้าถามถึงเรื่องคลิปอะไรต่างนะใช่มันไม่ได้อยู่ในชั้น
แต่มันก็มีข่าวว่ามีการเอาคลิปมาจะมาถามค้าน
ซึ่งก็มีเราก็มองดูว่ามันอาจจะก้าวล่วงเกินเกินช่วงเวลาไป
ก็มีการค้านกันซึ่งศาลท่านก็วินิจฉัยแล้วแหละ
เรื่องของนั้นก็กลายว่าไม่มีการเปิดคลิปเสียงในชั้นไต่สวน
แต่ถ้าถามว่าคลิปเสียงนี้ใครอ้างอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง

ทีนี้มันก็มีข้อสังเกต จากมีข่าวที่ว่ามีคลิปออกเผยแพร่
ในช่องในสื่อรู้สึกจะสื่อของไทยรัฐ เป็นช่องเดียวเลย
ก็ปรากฏว่ามันก็มีคำถามที่ผมอยากให้สังคม
ผมเชื่อว่าสังคมหลายคนเนี่ย ในสังคมอยากรู้ก็คือว่า
คลิปนี้มาอย่างไร คลิปนี้ทางสื่อได้มาอย่างไร

มันมีความเหมาะสมเป็นธรรมกับคนที่เขาเกี่ยวข้อง
แล้วก็อยู่ในระหว่างดำเนินคดีไหม มัน

เพราะว่ามันกลายว่าเป็นการเป็นคลิปเหมือนให้ร้าย
นี่เรายังไม่พูดว่ามันถูกต้องใช่ไม่ใช่อะไรนะ
เพราะมันอันนั้นเป็นกระบวนการพิสูจน์
ที่พอมันเหมือนว่าเรายังไม่ได้ผ่านกระบวนการพิสูจน
แต่เรามานำเสนออย่างนี้สู่สังคมอย่างนี้

พอให้ร้ายอย่างนี้ผมก็ยังมองอยู่ว่า
แล้วสื่อจะกลายเป็นเครื่องมือของใครบางคนหรือเปล่า
เพื่อไปให้ร้ายกับใครหรือเปล่า
ทนายความของเจ๊บ้าบินยังบอกอีกนะครับ
คลิปเสียงที่มีทั้งหมด สี่พันห้าร้อยสาม คลิป

จึงไม่คิดจะฟังที่ปล่อยออกมาผ่านสื่อมวลชน
แล้วก็คลิปทั้งหมดก็ยังไม่เคยถูกนำสืบนะครับ
บอกไม่ได้ว่ามีคลิปที่ปล่อยออกมาต่าง
รวมอยู่ใน สี่พันห้าร้อยสาม คลิปหรือไม่
แต่ขณะนี้ก็ไม่รู้สึกวิตกกังวลอะไรในการทำคดี

ก็คือตรวจสอบพยานหลักฐานที่มี

ไม่ได้เชื่อลูกความตัวเองตั้งแต่แรกนะครับ
แต่ว่ามีการสืบพยานก่อนจนมั่นใจในหลักฐาน
ว่าที่มาของสลากมาจากไหน

และมาสู่นางรัตนาพรจริงหรือไม่

แต่ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่ไปอยู่กับอีกฝ่ายได้อย่างไร
ทางฝั่งโน้นก็ยังหาคำตอบไม่ได้
อันนี้คือการให้สัมภาษณ์ของทนายความเจ๊บ้าบินนะครับ

ว่าทำไมมีแต่คลิปเสียงของฝั่งครูปีชาหลุดออกมา
ทำไมไม่มีคลิปเสียงของฝั่งตรงข้ามออกมาบ้างนะครับ
ขณะที่ครูปีชาก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์
ว่าผู้สื่อข่าวจะพยายามโทรศัพท์ติดต่อและไลน์ไปขอสัมภาษณ์

พรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมขอสัมภาษณ์ครูได้เปล่าครับ
พูดตรงอยากถามประเด็นคลิปเสียงนี่แหละครับ
ครูก็ไม่สะดวกที่จะตอบนะครับ

บอกว่าเราถามเขียนเสร็จหรือยังนะครับ

แต่ขอให้ทนายอ่านอีกรอบก่อน
คาดว่าคงรอให้ทนายวรยุทธ์บุญวงศัยตรวจทานอีกครั้ง
ก่อนที่จะนำไปสู่การวางแผงนะฮะ
ส่วนบรรดาแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งสามเจ๊นะครับ

เพราะว่าเพิ่งจะขายลอตเตอรี่เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยเองนะฮะ

ถึงจะกลับมาขายงวดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคลิปเสียงอะไรยังไงนะฮะ
เพราะว่าคลิปนี้มันเพิ่งปล่อยออกมาอย่างที่บอกคุณผู้ชมความยาวจริงประมาณสักสิบกว่านาที
แต่เราก็ตัดที่มันเป็นท่อนไฮไลท์เสียงผู้ชายคนนึงเรียกแทนตัวเองว่าพ่อ
คุยกับผู้หญิงคนนึงที่เรียกว่าแม่
พูดกันถึงลอตเตอรี่ที่บอกว่าลอตเตอรี่นี้มันไม่ใช่ของพ่อ
แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เป็นของมันเราก็เลยต้องเหนื่อยหน่อย
คือมันเป็นคลิปเสียงที่หลุดออกมานะฮะ
ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นเสียงของใครนะครับลองฟังดูหน่อยฮะ
หรอกแต่เราอะแอบวิ่งกันเองที่นี่เล่าให้ใครฟังไม่ได้ไงเพราะว่าพ่อแอบถามเขาให้ถาม โอ้โหมันเรียกเยอะไปหรือเปล่ามันมันอยู่รัฐราชการนะเดี๋ยวออกไปเลยนี่ พูดไม่ได้
ห้ามพูด จะไม่ให้ก็คือไม่ให้
พอเขาถามว่าแล้วเขาก็บอกแล้วแต่อาจารย์
ถ้าเกิดจะให้เขาวิ่งคดีให้อะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
เขาเสียเงินกันอย่างนี้ เพราะแอบ
คดีเนี้ยคือแสนหนึ่ง ก็ดีแล้วที่เขาไม่ เรียกเป็นล้านไง อืม
คดีมันเป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ
ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทั้งนั้นแหละ

มันไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี

ถ้าเกิดไม่น่าเป็นคดีก็คือลอตเตอรี่ต้องเป็นของเรา

ก็ใช่ไงก็ซื้อ ของไม่ได้ของ ก็ คือพ่อ ไม่ได้

แต่เราจะต้องทำให้เป็นซื้อไง

ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง

ก็คือตอนนี้เราก็ต้องต้องคิดว่า

มันก็ได้มาแล้วแหละเพราะเห็นมันแพง เพราะก็เลยไม่ได้ตั้งใจซื้อ อืมโอเคจ้ะเดี๋ยวไปรับลูกครับ ค่ะ นี่แหละ
คุณผู้ชมเป็นคลิปที่ปล่อยออกมาแล้วก็เราก็ตัดช่วงที่เป็นไฮไลท์มาให้คุณผู้ชมได้ฟัง
กัน เสร็จแล้วเราก็มีโทรศัพท์ไปถามทนายวรยุทธ์เลยนะ ทนายวรยุทธ์บอกว่าผมไม่คุ้นเลยเสียงเนี้ยแล้วก็หัวเราะลั่นเลย คือก็ดูไม่ได้มีท่าทีกังวลอะไร แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยสิ่งที่มันสำคัญคือมันครับ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ไงว่าบุคคลในคลิปนี้มันคือเสียง

คือเรื่องนี้อยู่ชั้นศาล ใช่ค่ะ